ครัวผู้สูญเสียค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของน้องพอสนะคะ
เป็นผู้ที่สูญเสียวันนี้พ่อกับแม่ของน้องพอสเนี่ยนะคะ
ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชายกลับบ้านตามความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะในมือของคุณพ่อเนี่ย
จะมีทูบอยู่ มีทูบมีกระถางทูบซึ่งปกติเขาจะต้องมีการจุดทูบครับ
เพื่อที่จะเชิญดวงวิญญาณในจุดที่มีการเสียชีวิตผู้เสียชีวิตเสียชีวิตตรงนั้น
แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ชายของนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์หรือน้องพอส
อาสาดับเพลิงที่เสียชีวิตขณะเข้าฉีดน้ำดับเพลิงในโรงงานเนี่ย
วันนี้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องเนี่ย
ที่เกิดเหตุตามความเชื่อแต่จุดทูปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตนะคะให้จุดทูบหรือก่อประกายไฟโดยเด็ดขาด
คือมันยังอยู่ในภาวะที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่
เพราะว่าจุดนี้ยังมีสารเคมีที่เป็นวัตถุไวไฟอยู่ทั่วบริเวณ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการเชิญดวงวิญญาณที่ไม่มีการจุดทูบนะคะ
ใช้วิธีปักทูบเปล่าในจุดที่น้องพอสเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องพอสกลับบ้านตามความเชื่อค่ะ
วันนี้ พอมานิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณลูก อ๋อจากจุด จากที่ตรงที่เขาโดนเผาอะเหรอ อ๋อแต่ว่าตอนนี้มันยังจุดไฟไม่ได้มันมันเสี่ยงประกายไฟ ก็ให้ความร่วมมือเขาใช่ไหม ครับผม ตามระบบครับผม ครับผมครับผม แล้วก็ทำตามคือ มาเชิญเข้าไปก็ เรื่องเรื่องเรื่องการใช้อะไรนี่ก็ต้องไปตามเวลาตามการ ความเชื่อ นี่ค่ะ นี่คือความคืบหน้านะคะ
สำหรับกรณีของการทำพิธีนะคะ
งานศพของนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์หรือว่าน้องพอสค่ะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
กระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมจะตรวจสอบสถานะความเป็นผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บ
ทั้งผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบแปด สามสิบเก้า และ สี่สิบ
ให้เข้ารับการรักษาพยาบาลตามสิทธิประโยชน์ของการรักษาพยาบาลและสิทธิอื่นๆที่พึงได้นะคะ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้เงินช่วยเหลือสำหรับการย้ายบ้านชั่วคราวนะคะ
จากการที่ไม่สามารถอยู่ในที่พักเดิมได้เขาจะให้ครอบครัวละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ทางด้านรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บางพลีในฐานะชุดบูรณาการสอบสวนร่วมก็บอกว่า
ตอนนี้มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบมาแจ้งความไว้แล้วกว่า ห้าร้อย รายค่ะ
ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีมากกว่า หนึ่งพัน รายนะคะ
จากการรวบรวมข้อมูลและสอบสวนข้อมูลไว้เบื้องต้น
มูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย ล้านบาทนะคะ
ไม่รวมมูลค่าความเสียหายของโรงงาน
อันนี้คือแค่รอบๆเท่านั้นนะ โรงงานเนี่ยยังไม่ได้ประเมินค่ะ ครับ ฮะ